สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการอภิปรายแล้วครับ
ค่ำนี้เราจะได้เห็นคุณสุทินคลังแสงอภิปรายสรุป
วันนี้เหลืออีกวันหนึ่งบทขยี้เฉพาะนายกรัฐมนตรีอย่างเดียว
แต่ว่าภาพที่เห็นในจอโทรทัศน์ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
พรรคก้าวไกลเขานัดกันแต่งดำไว้ทุกข์ครับ
ผู้ชายก็ผูกเน็กไทยดำกันทุกคนผู้หญิงก็ใส่ชุดดำ
อันนี้ก็เป็นนัยยะทางการเมือง
การอภิปรายต้องจบก่อนเที่ยงคืนครับ
เมื่อจบแล้วเนี่ย ต้องทิ้งไว้ หนึ่งคืน
คือโหวตกันในเช้าวันเสาร์วันพรุ่งนี้
เขาไม่อยากให้อภิปรายและโหวตทันที
เพราะเขาคิดว่าถ้าอภิปรายแล้วโหวตทันที เดี๋ยวคนจะโหวตไปตามอารมณ์ที่ได้ฟังได้ยินในตอนนั้น
ฉะนั้นคนเขียนรัฐมนูลเขากำหนดว่า เอาไปพักกลับไปนอนบ้านคืนนึง
แล้วไปคิดดูว่าจะโหวตยังไง ให้กลับไปคิดว่าจะเชื่อข้อมูลของฝ่ายค้านที่ลุกขึ้นอภิปรายเรื่องนั้นเรื่องนี้
หรือจะเชื่อข้อมูลของฝ่ายรัฐมนตรีที่ลุกขึ้นมาชี้แจง เออจะเชื่อใครหลักการเขาเป็นอย่างนั้นเชื่อฝ่ายไหน ก็โหวต
โหวตโดยไม่มีอารมณ์ว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ว่าในความเป็นจริงในทางปฏิบัติมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกครับ
การทิ้งไว้หนึ่งวันหรือหนึ่งคืนเนี่ย ทิ้งให้เกิดการล็อบบี้เกิดสภาวะเช็คเช็คเสียงตรวจสอบ
นับกำลังพลฝุ่นตลบเลยครับ โดยเฉพาะ กลุ่มที่เป็นตัวแปร
ไม่มีจุดยืนชัดเจนว่าจะอยู่ฝั่งไหน คนที่สามารถอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แต่มาโหวตให้อีกฝั่งหนึ่งที่เรียกกันว่าฮูเห่า แล้วกลายเป็นความอัปยศอดสูทางการเมืองในช่วงหลังก็คือ
มีการแจกกล้วย ที่เขาเรียกกันว่าแจกกล้วย มีการล็อบบี้ให้เงินให้ทองกัน
นี่เป็นเรื่องอัปยศอดสู แล้วหนังสือพิมพ์เขาก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้
ผมอยากให้ท่านดูหัวข่าวสองข่าวเป็นตัวอย่าง ข่าวหนึ่งเป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
พาดหัวว่าตู่ปิดห้องเคลียร์พิเชษ กล่อมกลุ่มสิบหกอุ้มรัฐมนตรี
พิเชษก็คือพิเชษสถิรชวาล ที่เขาบอกว่าเขาเป็นหัวหน้ากลุ่มสิบหก
มีอยู่กี่คนไม่รู้ล่ะแต่เขาเรียกว่ากลุ่มสิบหก
อีกหัวข่าวหนึ่ง สันติ กับจุติสันติพร้อมพัฒน์กับจุติไกรฤกษ์
สันติจุติพล่าน ล็อบบี้ขอเสียงกวนพรรคเล็ก
พอเห็นหัวข่าวแบบนี้แล้วท่านจินตนาการอะไรครับ
คำว่าแจกกล้วยก็โผล่ขึ้นมาในสมองทันทีสิครับ
มันเป็นคำตอบที่จะรู้กันว่า มันเกิดล็อบบี้กันต่างๆนานา
ไอ้การล็อบบี้ก็เป็นธรรมดาในวงการเมือง
แต่ที่ไม่ธรรมดา ก็คือหลายช่วงในเวลาที่ผ่านมา
มันมีเรื่อง ที่ร้อยเอกธรรมนัสเคยพูดไว้ตอนเป็นสสใหม่ๆ
ว่าพูดถึงเรื่องฤษีเลี้ยงลิง
พูดกันถึงว่าลิงหิวกล้วยก็ต้องให้กล้วยลิง
เพื่อลิงจะได้สงบลิงจะได้เชื่อง
คำว่าแจกกล้วย ก็กลายมาเป็นคำพูดติดปากมาตอนนั้น
กล้วยเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองตั้งแต่ตอนนั้น
เมื่อวานนี้ก็เห็นหัวข่าว ที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่า
ต่อรองกันถึงขนาดหัวละล้านสองล้าน เพื่อโหวตให้
แล้วก็หัวละล้านสองล้านโหวตให้ นี่
ข่าวแบบนี้ถามว่ามีใบเสร็จไหมไม่มีหรอกครับ
มีหลักฐานไหมไม่มีหรอกครับ แต่เป็นข่าวที่คนในการเมืองเขารู้กันว่า
มันไม่ใช่ข่าวโคมลอย มันไม่ใช่ข่าวปล่อย
และนี่คือเป็นเรื่องอัปยศ
ที่ผมคิดว่าเราไม่ควรปล่อยให้มันเกิดขึ้น
โดยไม่มีใครคิดทำอะไรกับเรื่องแบบนี้ โดยไม่สกัดกั้นไม่ให้ลุกลามต่อไปในวงการเมือง
ถามว่าทำไมมาเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาได้ต้องโทษคนเขียนรัฐมนูลครับ
ผลพวงของรัฐมนูลที่ร่างขึ้นมาเนี่ย ทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอจัดการกับคนพวกนี้ไม่ได้
จัดการกับคนขายตัวไม่ได้จัดคนจัดการกับคนที่แหกมติพรรคไม่ได้
รัฐมนูลปี สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ย ใครแหกมติพรรค พรรคขับออก
คนนั้นก็หมดสมาชิกภาพการเป็นสอสอย้ายไปอยู่พักไหนก็ไม่ได้
ก็ไม่มีใครกล้า แต่รัฐธรรมนูญใหม่ บอกว่าการโหวตเรื่องสำคัญสำคัญแบบนี้เป็นเอกสิทธิ์ของรัฐธรรมนูญ
เป็นเอกสิทธิ์ของสส โหวตได้ ถ้าพรรคจะลงโทษ ขับออกเขาก็ไปอยู่พรรคอื่นได้ ไม่มีปัญหา
ก็มันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ มันถึงมีฮูเห่าเกิดขึ้น เพราะพรรคการเมืองอ่อนแอ
พรรคการเมืองอ่อนแอเพราะคนเขียนรัฐธรรมนูลต้องการให้พรรคการเมืองอ่อนแอ
เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องความอัปยศเป็นความเลวร้าย ที่เกิดขึ้นในวงการเมือง
ฉะนั้นผมคิดว่าสื่อมวลชนเนี่ย คนทั่วไปเนี่ยควรจะช่วยกัน ให้ความสำคัญกับเรื่องแบบนี้
วันนี้ก็เห็น เรื่องนี้ในหนังสือพิมพ์ สภากล้วยจุดเสื่อมการเมือง
เขาบอกว่าไม่แปลกที่อภิปรายครั้งนี้จะมีข่าวสะพัดไปทั่ว ว่าพรรคเล็กคือผู้ชนะที่แท้จริง
เพราะมีรัฐมนตรีบางคนต้องการหนีคะแนนบ๊วย
เพราะคะแนนบ๊วยจะมีผลต่อการปรับกรมอที่เกิดขึ้นภายหลัง
จึงเปิดหน้าไล่ต้อนหูเห่าเข้าสังกัด
ป้อนกล้วยบรรดาลิงหน้าเดิม

สะพัดข่าวหัวละสองล้านบาทตามสโลแกนเจอจ่ายโหวต
ไม่ใช่เจอจ่ายจบเจอจ่ายโหวต
ให้สมกับเป็นสภากล้วย ตุนเสบียงไว้เต็มมือ
เพราะเป็นช่วงนาทีทองรอบสุดท้ายที่จะมีราคาต่อรอง
เสียงเดียวก็เสียวได้ โดยไม่สนวิกฤตศรัทธาประชาชน
วิธีการให้นักการเมืองเหล่านี้ศูนย์พันทำยังไงครับ
ถ้าประชาชนรู้จักจำ แล้วก็ลงโทษ
ก็ทำได้ก็คือว่าจำหน้า นักการเมืองประเภทนี้ไว้
ถึงเวลาขึ้นมาก็อย่าลงคะแนนให้
อย่าลงคะแนนให้ตัวบุคคลอย่าลงคะแนนให้พัก

อีกประเด็นหนึ่งที่ขอย้ำปิดท้ายอีกทีหนึ่ง
เมื่อวานนี้ก็ได้ขีดเส้นใต้ไปแล้วรอบหนึ่ง
มันมีโครงการที่ สถาบันการศึกษาสามสถาบัน
นำโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นิด้า และมสว.
เขาร่วมมือกับโทรทัศน์สี่ช่องครับ

เขาจัดทำโครงการเสียงประชาชน
ลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาล
เขาจะให้ประชาชน โหวตผ่านทีวีสี่ช่อง
คู่ขนานไปกับลงมติของสสในสภา
ก็แปลว่าพรุ่งนี้ตั้งแต่เช้าแปดโมง
ในสภาเขาโหวตกันยังไงก็ว่ากันไป
แต่ว่าประชาชนเนี่ย มีสิทธิ์โหวตด้วย
โหวตในสิ่งที่ตัวเองเชื่อว่าหลังจากได้ฟังคำอภิปราย
หลังจากได้ฟังชี้แจงระหว่างผู้อภิปรายกับผู้ชี้แจงแล้ว

ก่อนหน้านี้ประชาชนทำอะไรไม่ได้
แต่ต่อไปนี้ทำได้ประชาชนเปิดช่องโทรทัศน์สี่ช่องนี้

ถ้าสมมุติใครเป็นแฟนไทยรัฐคิดเข้าพลิกเข้าไปดูไทยรัฐออนไลน์
เขาจะมีรายละเอียดให้หมดเลยครับ
ว่าท่านจะร่วมโหวตยังไง
พรุ่งนี้ทีวีสี่ช่องเขาจะเอา
แล้วเขาจะมีการอธิบาย

รัฐมนตรีคนนี้ท่านไว้ใจหรือไม่ไว้ใจ
รัฐมนตรีคนนี้ไม่ไว้วางใจหรือไว้วางใจ

นี่เป็นเสียงประชาชนแท้ครับ

แต่ก่อนนี้เราต้องใช้ระบบตัวแทน
แต่ต่อไปนี้ ระบบตัวแทนถ้าเราพึ่งไม่ได้
โทรทัศน์เขาจะเป็นช่องทางให้

ต่อไปนี้เวลามีประเด็นในสังคมขึ้นมาที่อยากฟังเสียงประชาชน
ว่าประชาชนเจ้าของประเทศผู้เสียภาษีแท้เนี่ย

ต้องใช้ช่องทางของทีวี
แล้วจะรู้ว่าประชาชนคิดยังไง
พอมาลืนนี้ ลงคะแนนกันเสร็จสับเรียบ
หน้าจอทีวีว่าใครไว้วางใจคนไหนมากน้อยแค่ไหน
นำทั้งหมดนี้ส่งสภา
ในสภาใครโหวตยังไงก็โหวตกันไป
แต่นอกสภาจะได้รู้ว่าประชาชนคิดยังไง
ฉะนั้นใครเป็นแฟนแฟนไทยรัฐทีวีพรุ่ง
พรุ่งนี้กดเข้ามาหน้าจอเนี่ย
เขาจะบอกวิธีการให้ท่านได้ร่วมโหวต
นี่เป็นครั้งแรกที่ประชาชนแท้ ได้โหวตไว้วางใจ
หรือไม่ไว้วางใจรัฐบาลและรัฐมนตรี